ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคุ้มคลั่ง

พอเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุเนี่ยโอ้โห แม่เนี่ยระบายความอัดอั้นตันใจออกมาเลยนะฮะ รักษายศพอมึงกันไม่ตายพี่กูถูกวัดกดกูตรงนี้มาอยู่นี่ มันเลยเหมือนมึงเลย รักษายศไม่กลัวแทงมันด้วยเจ้าทำโอ้โห ไม่กลัวรักษายศไม่ตายจังหวะไม่กลัวได้แต่บัดเนี้ยทำไมมันเด็กคอตอนนี้กูแค้น แม่ พอมึงอุบัติลูกสี่คนไม่เลี้ยงกูคนกูเลี้ยงข้าวสดมันแค่ตายห้อง
นี่ฮะแม่ของคนที่ก่อเหตุนะครับนี่ระบายความอัดอั้นตันใจระเบิดอารมณ์ออกมาต่อหน้าตำรวจ
ที่ตำรวจมาช่วยระงับเหตุเนี่ยอันนี้ดีแล้วนะฮะคุณแม่บอกโอ้โหดีเหลือเกิน
นะแม่เนี่ยถูกลูกตีถูกลูกทำร้ายทุกวัน
พร้อมกับบอกลูกชายนี่ลูกชายนะเสื้อฟ้ายืนกอดอกอยู่
แม่ตะโกนบอกถ้าแน่จริงเนี่ยทำไมไม่ทำให้เหมือนกับในกล้อง
เขาคงจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรกันอยู่
สพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับนำกำลังมาที่บ้านหลังนี้นะครับ
เพื่อระงับเหตุลูกชายทำร้ายแม่แล้วขู่จะฆ่าแม่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่
หนึ่งตำบลกุระอำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
พอตำรวจมาถึงก็ตรงไปหานายวิสรุตรักษายศอายุยี่สิบสี่ปี
ที่ตอนนั้นกำลังเอะอะโวยวายอยู่พูดจาเสียงดังใส่แม่นะครับ
แม่ชื่อสสิทรนี่ฮะคุณแม่ อายุห้าสิบสามปี
คือวิสรุธเนี่ย เสพยาเสพติด แล้วก็มาขอเงินจากยาย
วันหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยนะ แม่เขาบอกเขาขอวันละห้าร้อยถึงหนึ่งพันอะ
มาขอจากยายเพื่อไปซื้อยาบ้ามาเสพ
วันนี้แม่เข้ามาห้ามนะฮะไม่ให้มาขอเงินยาย
แล้วว่ากล่าวตักเตือนลูกชายลูกชายไม่พอใจ
แม่บอกลูกเนี่ยผลักแม่จนล้มลงกับพื้นที่หน้าบ้าน
ญาติพี่น้องเห็นต้องเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
แต่ว่าวิสรุธยังไปขู่จะทำร้ายเขาอีก
แล้วขู่จะฆ่าแม่ให้ตายด้วย
จนเขาต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
นี่ตำรวจมาถึงแม่ก็แบบอื้อหือ
ระบายความอัดอั้นตันใจระเบิดอารมณ์
เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเลยว่าโดนอะไรมาบ้าง
นี่ตำรวจก็ต้องพยายามเข้ามาช่วยระงับเหตุนะ

หลังจากนั้นก็เลยคุมตัวลูกชายไป
เพื่อไปส่งศูนย์บำบัดยาเสพติด
เพราะว่าคุณแม่เขาบอกช่วยส่งศูนย์บำบัดให้หน่อยเถอะ